การลงโทษระหว่างครูที่ลงโทษลูกศิษย์หรือว่านักเรียนที่เรียนในกิจกรรม

ลงโทษให้ทั้งลุกนั่ง

ปรากฏว่าครูลงโทษไปแล้วเด็กจะไปลม
แล้วครูก็บอกว่าอย่ามาสำออยนะ

คลิปนี้กลายเป็นคลิปที่โด่งดังในโลกโซเชียล
โดยเฉพาะทวิตเตอร์เขามีการแชร์กันเยอะเลยนะครับ
ยืนไม่ไหวจริงๆสามสิบ นั่งอย่างนั้นแหละนั่งนั่งนั่งอย่างนั้นแหละนั่ง คนอื่นทำไม นั่งกับพื้น ลงแล้ว ไหวปะน่ะ ไม่ไหวนะโอ๊ย ไม่ไหวเปล่า ไม่ไม่เขาสั่ง
โอ้โหนี่คือโดนทำโทษลุกนั่งใช่ไหมฮะ

แต่เนี่ยกลุ่มเด็กกำลังถูกลงโทษอยู่นะครับ
แล้วก็คลิปนี้มีการแชร์และพูดถึงกันมากในโลกโซเชียล

ครูผู้หญิงกำลังสั่งทำโทษนักเรียนหญิงด้วยการให้ลุกนั่งนะฮะมากถึงหกสิบครั้ง
เป็นการทำโทษนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมยุวกาชาติช้า
จุดเริ่มต้นของเรื่องเกิดจากทางโรงเรียน
นัดเวลาทำกิจกรรมซ้อมยุวกาชาติตอนช่วงบ่ายสามโมงเย็น
มีนักเรียนเพิ่งจะเลิกเรียนเลิกคาบกันมาแล้วก็มาสาย
ถ้าสายห้านาทีครูก็สั่งลงโทษ
ให้ชุดแรกที่มาสาย ห้า นาทีลุกนั่ง ยี่สิบ ครั้ง
ถ้าเสียงไม่ดังนับไม่ดังให้ทำกันใหม่
ส่วนคนที่มาสายในชุดถัดไปก็เพิ่มทีละห้าครั้ง
เพิ่มไปเรื่อยนะฮะจนกระทั่งมีคนถูกลงโทษนะฮะหกสิบครั้ง
และเด็กเนี่ยกำลังลุกนั่งครั้งที่สี่สิบห้า

ครูคนหนึ่งเลยเดินเข้ามาเอายาดมมาให้
หลังจากนั้นครูอีกคนนึงเดินมาคว้ายาดมจากมือเด็กไป
แล้วบอกว่าอย่ามาสำออยอย่ามาอ่อนแอ
ซึ่งมารู้ทีหลังกันนะครับเพราะชาวโซเชียลเขาก็ขุดข้อมูลขึ้นมา
บอกว่าครูที่มาดึงยาดมจากเด็กเป็นครูห้องพยาบาลด้วย
แล้วไม่รู้หรอกว่าเด็กจะเป็นลม
แล้วก็เด็กที่ถูกดึงยาดมไปก็ถึงกับร้องไห้เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้มีการติดแฮชแท็กว่า
โรงเรียนที่มีดอกทองกวาวในจังหวัดขอนแก่น
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ
เรื่องของการลงโทษของครูเนี่ยนะฮะ
โอ้โห สี่สิบห้าสิบ ครั้งก็เยอะนะ หนัก ใช่
นึกถึงตัวเองไงตอนเมื่อก่อนตอนเรียน
เคยโดนแบบนี้ขึ้นสะพานลอยไม่ได้ไปอาทิตย์เลยนะ
ขึ้นบันได ใช่แล้วยิ่งแบบต้องทำพร้อมๆกันด้วยนะคะ ยี่สิบครั้งก็เข่าอ่อนแล้วอะ ใช่ครับ